อัปเดตราคาสินค้าในตลาดของเรากันเลย

หมูเนื้อแดงปรับขึ้นมาอีกนิดนึงนะ
วันนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองค่ะ
มาดูราคาของผักกันบ้างค่ะวันนี้
กาดขาวอยู่ที่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีน ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดงวันนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ